พาไปหน่อยช่วงส่องทั่วไทย
จะพาไปดูที่ว่าชาวศรีสะเกดเขาไปขอโชคขอราบจากอะไร
ติดตามกันเลยในช่วงส่อง ทั่ว ไทย ส่อง ทั่ว ไทย

ผ่านมาที่ศาลตรงนี้คุณผู้ชมฮะชาวอีสานเขารู้กันดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวศรีสะเกด

ประจำเวลาที่ไปอุบลต้องผ่านที่แห่งนี้เลย

บินบีบแตรขอทาง
ครับที่นี่คือสารแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ชาวบ้านรวมไปถึงนักท่องเที่ยวและผู้ที่มีจิตศรัทธาในการมาขอโชคลาภ
โอ้โหมากันคึกคักในหัวหมู
จัดให้เลยที่เห็นมีสองเลยนะเนี่ย

เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาถูกโชคได้ลาบ

ว่ากันว่าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะฮะ
เป็นสารของนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังที่มีผลงานมากมาย
อย่างนี้ตามประวัตินะเธอน่ะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะเดินทางกลับจากการแสดง
ซึ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุเป็นจุดที่ตั้งศาลแม่ฮันนี่ในปัจจุบันนี่แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะก็ตั้งเป็นอนุสรเอาไว้
และในวันครบรอบการเสียชีวิตก็จะมีการจัดการแสดงคอนเสิร์ตเป็นประจำด้วยนะ
มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันอย่างมากมาย
ว่ากันว่าต่างก็ได้รับโชคได้ลาบกลับไปกันทั้งนั้น
เอางี้ละกันคนที่ไม่ได้มันก็มีอยู่เหมือนกันนะ
เรื่องของโชคลาภไม่ได้ว่าอะไรกันใครจะเชื่อก็เป็นไปตามนั้น
แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคุณเห็นไหมปอง
ลูกสามปอง สามสี เหมือนกันด้วย
ถูกต้องแล้วนี่ทูบเสียงทายที่ปักตรงหน้าผากตรงหัวหมูพอดี

อ้าวก็ว่ากันไปมันจะตรงหรือมันจะไม่ตรง

สุดท้ายแล้วแต่โชคชะตากำหนด
ไม่ได้ทูปเสียงทายมันยังไม่ได้จุดเลยอะ
ของดิฉันน่ะมันยังไม่ได้จูด
แล้วคุณรออะไร รอไฟแช็กจากคุณ
มีอะมีไหมวานอะ
เพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยครับ